ว่าเขาเรียกว่าเส้นทางนี้เนี่ยเป็นทางด่วนเชื่อมสุขของคนฝั่งทนเลยก็ว่าได้
แนะนำไปทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่านะคะ
ว่าเส้นทางนี้เป็นอย่างไรติดตามกับคุณพีรวัตรอัธนาคเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณจุดเริ่มต้นของโครงการทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพนะครับ
ซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน

ทางพิเศษสายนี้จะมี หก ช่องจราจร
แต่ละช่องนั้นก็จะมีขนาด สาม เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรครับ
สำหรับทางพิเศษสายนี้จะมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหน
และแต่ละจุดนั้นจะเชื่อมต่อกับถนนอะไรบ้าง

เป็นโครงการต่อขยายโครงข่ายทางพิเศษ

แนวเส้นทางจะเริ่มต้นจากถนนกาญจนาพิเศษ
บริเวณใกล้โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์
และสิ้นสุดโครงการบริเวณสถานีกลางบางซื่อ

บริเวณสถานีขนส่งหมอชิดสอง
ระยะทางรวม สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร
การใช้ทางพิเศษสายนี้สามารถเข้าถึงได้ทุกทิศทาง

ส่วนด่านเก็บค่าผ่านทางมีทั้งหมด สิบ ด่าน

เริ่มต้นโครงการขึ้นที่ด่านชิมพลี

บางบัวทอง ถนนสวนผัก

ด่านตลิ่งชันรองรับผู้ที่เดินทางมาจาก

ฝั่งขาเข้าเมือง ย่านบางหว่า

และถนนชักพระเพื่อเข้าเมือง

ที่ใช้ทางยกระดับบรมราชชนนี
สามารถเดินทางต่อเนื่องมาใช้ด่านบรมราชชนนี

และต่อเนื่องจากถนนบรมราชชนนี
ถนนสิรินทร ถนนสวนผัก

สามารถขึ้นได้ที่ด่านบางบำรุ

ตั้งแต่จุดเริ่มโครงการที่ด่านชิมพลี

ด่านบรมราชชนนี ด่านบางบำรุ

เพื่อเดินทางไปถนนจรรย์สนิทวงศ์

การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ส่วนรถที่มาจากถนนจรรย์สนิทวงศ

การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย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

คราม ถนนวงสว่าง และถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง
สามารถเลือกเดินทางเข้าเมืองหรือออกเมืองก็ได้ ถ้าเข้าเมืองจะไปทางจ
ตุจักร ถ้าออกเมืองจะเดินทางไปถนนกาญจนาภิเษก
และด่านนี้ยังมีทางลงสำหรับรถขาเข้าเมืองและขาออกเมือง
โดยรถขาเข้าเมืองสามารถลงได้ที่ทางลงพระรามเจ็ดขาเข้า
ส่วนขาออกลงได้ที่ทางลงพระรามเจ็ดขาออก
ซึ่งทั้งสองทางลงสามารถเดินทางไปถนนประชาราษฎร์สายหนึ่ง
ถนนกรุงเทพนนทบุรี เตาปูน และจังหวัดนนทบุรี
และด่านเก็บค่าผ่านทางที่เป็นด่านขาเข้าสุดท้าย
ก็คือด่านบางซื่อสอง รับรถที่มาจากทางพิเศษสายศรีรัฐ
วงแหวนรอบนอก เพื่อเชื่อมต่อเข้าทางพิเศษศรีรัช
โครงข่ายในเมือง หรือเลือกลงได้ที่ทางลงจตุจักร
เพื่อเข้าสู่ถนนพื้นราบที่ถนนกำแพงเพชรสอง
ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่คือด่านขาเข้าเมือง
ส่วนด่านขาออกเมืองนอกจากด่านสะพานพระรามเจ็ด
ที่รับได้ทั้งรถขาเข้าและขาออกเมืองแล้ว
ยังมีอีก สาม ด่าน ดังนี้
ด่านบางซื่อหนึ่งรับรถที่มาจากทางพิเศษศรีรัฐ
ฝั่งขาออก แต่ถ้ามาจากถนนกำแพงเพชร

ก่อนถึงด่านบางพลัดผู้ใช้ทางพิเศษนี้สามารถลงได้ที่ทางลงบางกรวย
เพื่อเชื่อมต่อไปถนนจรรย์สนิทวงศ์ถนนบางกรวยไซน้อย
และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
และด่านบางพลัดด่านขาออกเมืองด่านสุดท้าย
รองรับรถที่เดินทางมาจากถนนจรรย์สนิทวงศ์
ถนนบางกรวยไซน้อย และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
สำหรับรถขาออกเมืองที่วิ่งต่อไป
ยังสามารถลงได้ที่ทางลงบางบำรุ
ซึ่งจะเชื่อมต่อถนนสิรินทรถนนเทิดพระเกียรติ

ทางลงตลิ่งชันสามารถเดินทางไปยังถนนบรมราชชนนีขาเข้า
ถนนราชพฤกษ์และทางลงสุดท้ายของรถขาออกเมือง
ก็คือทางลงชิมพลีที่จะเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาพิเศษ
มุ่งหน้าบางบัวทองและบางแค
คุณผู้ชมครับ จุดสิ้นสุดของโครงการ
ทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพนะครับ

ซึ่งเป็นจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ
โดยสามารถเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัช

สำหรับรถสี่ล้อแบบนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท
ส่วนรถหกล้อถึงสิบล้อจะอยู่ที่ แปดสิบ บาท
และรถมากกว่า สิบ ล้อจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทครับ
โครงการทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพนี้นะครับ
พร้อมเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
โดยจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ทั้งในฝั่งธนบุรีและฝั่งกรุงเทพมหานคร
สามารถสัญจรไปมาระหว่างกันได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
รวมทั้งยังเป็นโครงข่ายสำคัญที่เชื่อมต่อกับทางหลัก
ไปสู่ภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ

การคมนาคมขนส่งของไทยอีกด้วยครับ